การเกิดขึ้นที่อ่างทองนะคะ

ก็มีเพื่อนของสามีมาจีบ
ก็คอยมาจีบมาหาอยู่เรื่อยเนี่ย

เธอเนี่ยไปคบหากับผู้ชายอีกคนนึง

ตัวผู้ชายที่เธอคบหาด้วยเนี่ยนะขับรถมาส่ง

เมาด้วยใช้ปืนลูกซองยิงเขาเลยอะ

บริเวณริมถนนชลประธานหมู่๕
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ตำรวจสพวิเศษชายชาญ

เป็นรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีบรอนทอง
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ สาม

มีรอยกระสุนปืนลูกซองยิงทะลุหลายรู
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่หน้าที่หัวไหล่

นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทองค่ะ

ชื่อว่านายพิสารพวงพิกุลหรือเล็ก

เป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อโรงงาน

จากการสอบสวนเบื้องต้นก็เลยรู้ว่า

นัทธบุตรอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เป็นเสมียนอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง

สามีเขาเสียชีวิตไปปีกว่าแล้วเขาอยู่กับพ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึก
แล้วก็อยู่กับลูกอีกสองคนที่ห้องพักพนักงาน ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลังจากสามีเสียชีวิต
เพื่อนสามีมาพูดคุยมาจีบในเชิงชู้สาวอยู่ตลอดซึ่งตัวเองไม่เล่นด้วยเพื่อนสามีก็คือนายพิสารนี่แหละค่ะ
จีบเธอนะเธอบอกเธอไม่ยุ่งเธอเนี่ยคบหาอยู่กับนายสิทธิพันธ์ดูใจกันอยู่แต่นายพิสารไม่รู้
คืนที่เกิดเหตุนายสิทธิพันธ์ไปส่งที่ห้องพักนายพิสารมาเห็นโมโหไม่พอใจอยู่ดีก็ไปหึงเขา
ตัวเองก็เมามาด้วย หยิบปืนลูกซองยิงใส่ค่ะจนนายสิทธิพันธ์เขาบาดเจ็บสาหัสพอยิงใส่เขาแล้วเนี่ยก็หลบหนีไป ครับ
เคยไปเที่ยวกับแฟนเก่าหนู แฟนเก่าหนูว่าตายตายไปได้ปีนึงแล้ว เขาก็กลับมาทำงานที่นี่ ที่แฟนเก่าหนู
เขาก็เหมือนกับว่ารู้ว่าหนูไม่มีใครแต่เขาไม่รู้เพราะว่าแฟนหนูคนนี้พ่อหนูยังยังไม่โอเค
อยากให้หนูดูนานๆก็เลยยังไม่ได้มาส่งถึงบ้านก็ส่งแค่ ทางเข้าประตูรั้วอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับทางเพื่อนของนายพิสารที่เป็นคนก่อเหตุนะคะก็เป็นคนขับรถบรรทุกด้วยกันนี่แหละ
ชื่อว่านายสมศักดิ์ลูกฟักอายุห้าสิบปีเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในห้องพักตามปกติอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าสิบเมตร
นายพิสารเห็นแสงไฟรถยนต์ ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดู
แล้วก็เห็นว่านายสิทธิพันธ์ขับรถไปส่งนางสาวจิรนัน ก็เลยไปพูดจาหาเรื่อง
ตอนที่ผู้จาหาเรื่องเนี่ยนะนายสิทธิพันธ์ยังนั่งอยู่ในรถนะคะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าไปหยิบปืนลูกซองยาวในห้องพัก
แล้วก็ขี่กลับมาจอดที่หน้ารถของนายสิทธิพันธ์
นางสาวเจรนันเห็นท่าไม่ดีดึงกุญแจรถจักรยานยนต์ของนายพิสารออก
แล้วก็ตะโกนให้คนเข้ามาช่วยให้คนมาห้าม
แต่พอมาห้ามแล้วเนี่ยเขาก็เดินออกไปด้วยกัน
เดินออกไปบริเวณริมถนนชายคลองชนประธานห่างออกไปประมาณ สี่ห้า เมตร
พอเดินออกไปปุ๊บนายพิสารไม่หยุดนะคะหันมาลั่นไกลใส่ยิงปืนใส่
แล้วก็เดินหนีไป นางสาวจิรนันก็ตกใจมากนะคะ
พอได้สติก็นำร่างของนายสิทธิพันธ์ที่ถูกยิงออกมาจากรถ
พาขึ้นรถของตัวเองแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
เนี่ยค่ะเราใช้ภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ดู
ล่าสุดตำรวจสพวิเศษชายชาญกว่ายี่สิบนายเลยนะ
คุณผู้ชมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ปูพรมไล่ล่าตัวผู้ต้องหานะคะ
ตอนนี้ยังไม่ยอมเข้ามอบตัว ไปตรวจสอบที่ห้องพักคนงานที่ผู้ต้องหาเคยอยู่
ก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองยาวสองปลอกใส่อยู่ในถุงพลาสติกอะค่ะ
จากนั้นก็ไปที่บ้านพ่อแม่ของผู้ต้องหาที่ตำบลโพม่วงพันธ์อำเภอสามโก้
ก็ไม่เจอตัว ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีนะคะ
ก็ไปบ้านญาติไปบ้านเพื่อนสนิทคือตามไปทุกที่
ยังไม่เจอนะคะก็จะนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
นายพิสารพวงพิกุลก็ไม่น่าแปลกใจที่ไปจีบแล้วเขาไม่รักเขาไม่ชอบอะ
ก็เป็นอย่างนี้ไง ก็นิสัยอย่างนี้ไงใช่ไหมตกเย็นมาก็กินเหล้า
มีปืนระรานชาวบ้านทำตัวเป็นนักเลงหาเรื่องไปเรื่อย
แล้วก็ไม่ได้คบกับเขาด้วยนะไม่มีสิทธิ์ไปหึงหวงเขาด้วยซ้ำนะคะ
นี่เป็นไงทีนี้ก็เป็นผู้ต้องหาหนีคดีไปเลยนะครับ